การบรรทุกของบนหลังรถกระบะ
นี่ก็สำคัญนะคุณนะโดยเฉพาะรถกระบะที่ติดมีคอกอะ ค่ะ
แต่ทีนี้บรรทุกสูงขนาดไหนถึงโดนถ่ายไว้ได้แบบนี้ครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
ได้มอง มันดูข้างบนไม่
มันจีไฟผ่าหมากแล้วมันจะชิดซ้าย
ล้มไม่ล้มล้มไม่
ล้มไม่ล้มล้ม

โอ้ยเราก็ลุ้นไปตามกันด้วยเนี่ยคุณ

นี่ลุ้นตั้งแต่รถคันนี้เขาตามแล้ว

แล้วนะฮะท้ายที่สุดพอรถคันที่ถ่ายไว้ได้ไปประกบข้างเนี่ย
ล้มพอดีล่วงหล่นลงมาบางส่วน
คุณแล้วเนี่ยอย่าฝืนขับต่อเลย

พี่หาที่จอดเถอะนะ

นะฮะสิ่งที่บรรทุกมาสูงกว่าตัวรถถึงสี่เท่า
และก็ไม่รู้ว่าผ่านด่านเข้ามาได้ยังไงด้วย

คือชาวบ้านชาวช่องบอกว่าต้องผ่านด่านเข้ามาก่อนนะ
ไม่รู้รถคันนี้หลุดรอดสายตาเจ้าหน้าที่มาได้ยังไง

นั่นสิฮะกระบะที่ขับตามหลังมาเห็นแล้วหวาดเสียวก็เลยถ่ายคลิปเอามาแชร์นะครับ
แล้วคนในโลกโซเชียลก็ลุ้นว่าของบนรถคันนี้มันจะล้มไหม
แล้วก็กลัวไอ้คุณกลัวรถจะพลิกคว่ำ

ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้บางคนลุ้นตามแต่บางคนบอกว่าไม่สนุกตามด้วย
บอกว่าคันที่ถ่ายคลิปเห็นแล้วทำไมไม่รีบไปบีบแต่บอกเขา
หรือว่าเตือนเขาหน่อยมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ
แต่คุณผู้ชมจะได้เห็นตอนท้ายคลิปเมื่อสักครู่นี้
คือรถคันที่ขับตามแล้วก็ถ่ายคลิปไว้เขาก็พูดกันเหมือนกันนะ

เขาก็พยายามบีบแต่แล้วบอกเตือนเขาหน่อยเตือนเขาหน่อย

เราก็เข้าใจนะว่าตอนขับตามเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้

แต่ทีนี้พอเข้าไปใกล้แล้วก็เห็นบีบแต่แล้วก็ตะโกนเตือนนะ

เรื่องนี้ก็ต้องเอามาเตือนกันนะครับพี่ที่ต้องการจะขนของอะไรที่มันเยอะแบบนี้

แล้วก็ดูเรื่องของสภาพรถของท่านด้วย